พาไปที่ปฐุมธานีทั้งสองท่านรู้หรือยัง
น้ำปลาปลาที่นั่นเนี่ยเขามีโปรโมชั่นของแถมด้วย
แถมสีแถมกลิ่นแถมรสชาติ

คุณผู้ชมสาวคนหนึ่งเอาคลิปมาโพสต์
ตั้งคำถามนี่น้ำปลาปลาหรือโกโกวา

วันหยุดวันแล้วดูพอน้ำ
มาจ้ะป้า หลายวันหยุดวันหลายวันหยุด
ใส่แก้วมาแบบนี้นึกว่ากาแฟโบราณ

คือถ้าเกิดว่าใส่มาแล้วไปวางไว้พี่เบิร์ตเนี่ย

เออเมกาโน่หรือว่ากาแฟโบราณ

กินไม่ลงหรอกไม่ไหวไม่ไหวจริงนะคะ

อยู่ในพื้นที่จังหวัดปฐุมธานีเห็นไหม
บ่อเงินลาดหลุมแก้วน้ำสกปรก

ทั้งดำทั้งมีกลิ่นรสชาติ
รสชาติเนี่ยคือไม่ต้องชิมมั้งนะฮะ
นี่เจ้าของคลิปเนี่ยอธิบายคลิปประกอบบอกว่า
ชีวิตดีที่ลงตัวเปิดน้ำทีตกใจ
สภาพสภาพคือเครื่องหมายตกใจนะคะ
ใครจะกล้าใช้คะค่าน้ำก็จ่ายตลอด
นี่คือความปวดใจคือสภาพน้ำเนี่ยเป็นแบบนี้
แต่ก็ต้องจ่ายค่าน้ำปลาปลาตลอด
ปวดใจปวดตับปวดไปถึงลำไส้เลยแบบนี้
แต่ได้คุณภาพแบบนี้ค่ะไหวป่ะ
ไม่ไหวหรอกค่ะไม่ไหวนะคะ
อยากรู้พิกัดหรือยัง รู้กว้างๆว่าปทุมใช่ไหม ปักหมุดเอาให้แคบกว่านี้ค่ะคุณผู้ชม เออที่ไหน ครับ
หมู่สี่บ่อเงินพิกัดบ่อเงินอำเภอลาดหลุมแก้วปฐุมธานี

โอ้โหทีนี้เราถามขยายความเพิ่มเติมนอกจากแคปชั่นประกอบคลิปแล้วนะคะ
นักข่าวของเราโทรไปสอบถามเธอเลยเธอบอกว่า
คือน้ำปลาปลาในหมู่บ้านเนี่ยสีขุ่นดำสกปรกมานานแล้วนะ
อ๋อไม่ใช่เพิ่งเกิดเหรอคะ เจ็ดถึงแปดเดือนแล้ว เจ็ดถึงแปดเดือนอยู่ไหวปะ อยู่แบบเนี้ย กี่เดือนแล้ว เฮ้ย อยู่ยัง ไงอะ
ทำไมเอาสารส้มแกว่งเหรอหรือไง
เขาบอกว่าคือเคยแจ้งหน่วยงานที่รับผิดชอบก็มาแก้ไขแล้วนะคะ
แต่น้ำปลาปลาก็ยังมีสีขุ่นบางวันเนี่ยโอ้ใส่ขึ้นหน่อยก็ยังเหลืองอยู่ดีค่ะ
วันนี้ถึงขั้นน้ำหยุดไหลไปเลยนะ
พอน้ำกลับมาไหลอีกครั้งหนึ่งก็สกปรกอย่างที่เห็นเกินจะทนไหว

น้ำปลาปลาค่าน้ำปลาปลาก็ต้องจ่าย
อีกขาหนึ่งก็ต้องควักเงินไปซื้อน้ำแพ็ค
น้ำเป็นแพ็คมาใช้กินใช้ดื่มใช้ล้างด้วยนะฮะ
อยากวอนขอขอร้องกราบกรานแต่โดยดี

หน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยมาดูแลหน่อย มาดูแลเขาหน่อยนะคะอยากให้ดูแลเรื่องน้ำประปาสะอาดมากกว่านี้ โอครับอืมไปหาเล้ ย
อันนี้นะผมให้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ท่อแตกแต่ยังหาจุดไม่เจอ
ต้องไปไล่เนี่ยนี่คือดินมันเข้าท่อ
ไปไล่เลยท่อแตกแน่นอนตรงไหนเท่านั้นแหละ
หมู่สี่บ่อเงินลาดหลุมแก้วนะ ปทุม ธานีนะครับ ใช่ ค่ะ